วันนี้เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรีนะ

เขาก็ไปหาแฟนสาวซึ่งเป็นครูอยู่ที่โรงเรียน
เหมือนกับมีปากเสียงกันแล้วก็เคลียร์กันไม่ลงตัว

ประชดแฟนสูงเชียร์นี่ฮะ ตั้งแต่เย็นยันค่ำไม่ยอมลงมา ให้แม่มาก็แล้วให้แฟนมา โอ้โห
ลงมาผู้บังคับบัญชามาก็ไม่ยอมลงมานี่เห็นไหม มืดแล้ว สุดท้ายต้องให้เพื่อนทหารของเขาเนี่ย ปีนขึ้นไปบนหลังคา จนมืด
สูงเป็นสิบเมตรนะฮะ อาคารเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่บ้านบึงจังหวัดชลบุรี
นี่ฮะญาติพี่น้องแม่แฟนอะไรมากันหมดตำรวจตำรวจ
คือพอเพื่อนเขาขึ้นไปถึงเนี่ย ถ้ามีตอนภาพที่เพื่อนเดินขึ้นไป
เนี่ยนะนี่ฮะเห็นไหมเพื่อนก็ต้องค่อยกลัวจะตกอยู่เหมือนกัน ใช่ คุยไปคุยมาถามว่าเออจะเอายังไงจะเอาอะไรยังไง
เขาบอกว่ายังไงรู้ไหม เขามีสิ่งที่เขาร้องขอ ขอเหล้าโซจูขวดหนึ่ง
มีรสด้วยนะคะ รสอื่นไม่ได้ค่ะต้องรสพีชค่ะเอารสพีชด้วยนะคุณ
ตำรวจได้ยินอย่างนั้นก็เลยจัดให้จัดให้พี่เขาสองขวดเลย
ตำรวจก็เก่งไปหามาได้ อย่างรวดเร็ว นี่โอ้โหนี่ขนาดเพื่อนขึ้นไปต้องเอาบันไดค่อยๆกันเห็นไหม
ได้ไปสองขวดกระดกไปขวดเดียว คิดได้ สงบสติอารมณ์ได้โดยพลัน แล้วก็ยอมลงมาฮะ
มีให้เพื่อนดึงไว้ เดี๋ยวจับไว้ให้เพื่อนจับไว้เออ
นี่เห็นไหม คือแฟนบอกทำไมลงมาไม่คุยก็ไม่ยอมลงเพื่อนขึ้นมา บอกขอโซจูขวดหนึ่งรถพี่

ได้ไปขวดหนึ่งลงเลยฮะก็จะลงแบบมึนหน่อยนะคุณเขียนมาสอน
ใช่ก็ลงแบบทุลักทุเลอะเนอะ
มันก็เหล้าอะไรใช่ไหมเหล้าเกาหลีเขานี่นะฮะทุกผู้ชมครับจ่าจ่าเอกคนนี้นะฮะอายุสามสิบสองปีนะครับจ่าทหารเรืออยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะฮะ
คือพอลงมาได้เนี่ยสอบถามกันเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาน้อยใจเพราะถูกครอบครัวของแฟนสาวที่เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยกีดกัน
นี่ เมื่อกี้ที่เขาซื้อมาให้ เขาก็ขอโทษผู้บังคับบัญชานี่ขอโทษแม่ที่ทำให้วุ่นวายนะ
มาหาแฟนที่โรงเรียนจะมาเคลียร์แล้วมีปากเสียงกันก็เลยขึ้นไปบนหลังคาเพื่อประชดแฟน

ต่อไปก็หาวิธีอื่นดีกว่าครับ
ก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ขอบคุณทุกคนที่ไปช่วย
หาซื้อโซจูไม่ได้ละยุ่งเลยนะเนี่ย